ก็เป็นปัญหาถ้ามันไม่โอเคค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณเอ็มนะคะพี่นานซึ่งเป็นดารานุ่มเจ้าของบ้าน

สาดเข้ามาทำให้พื้นประตูนะคะ

แบรนด์เนมรองเท้าคู่ละสี่ห้าหมื่น

เนี่ยค่ะแล้วก็ไปดูจุดเกิดเหตุคุณผู้ชม

ก็อยากจะขอยื่นประกันออกอีกหนึ่งปีนะคะ

จริงแล้วราคาเท่าไหร่คะ?

ฝนเนี่ยมันปะทะกระจกแล้วมันก็ไหลลงมาอย่างนี้

ห้องที่มีปัญหาคือ
คือถ้ามีกลิ่นคืออับมากตอนนี้ค่ะ เออถ้าถ้า
มันน่ากลิ่นไปได้อะเออมันมีกลิ่นมากเลยอะ
คือรองเท้าที่วางมันเป็นไงบ้างคะคุณเอม?

รองเท้าทุกคู่ที่เราเก็บกล่องกระดาษไว้

ลำพังค่ารองเท้ารวมกันทั้งหมดผมว่าก็

ถ้าเคยเห็นพวกที่ทำความชื้นแบบที่

เวลาเราแกะสาหลงสาหร่ายกินอะไรอย่างนี้

อันนี้มันชื้นมากจนกลายเป็นน้ำเลย
เพราะถ้ามันยังชื้นต่อไปตลอดชาติอย่างนี้
ทำอะไรอะปลูกเห็ดเหรอทำไมชื้นขนาดนี้ถูกไหม
ผมเนี่ยสงสัยว่าเรื่องราวแนวนี้
ถ้ามันมีคนอื่นที่เขาอาจจะเป็นระดับสูงกว่านี้

มาแก้ไขปัญหาหรือมีมุมมองที่แตกต่างจากคนกลุ่มเดิม

โดยเอ็มฝากผ่านบันเทิงไทยรัฐบอกว่าจริงไม่ได้มีเจตนาออกมาโจมตี
เพราะว่าสภาพแวดล้อมร่มรื่นดีถูกใจนะคะ
แต่ขอเป็นกระบอกเสียงพูดแทนเพื่อนบ้าน

และอยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจคนซื้อบ้านยุคนี้นะคะ
แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นรูปแบบของสไตล์บ้านแบบนี้

มีการออกแบบมาอย่างดีแล้วนะต้องคิดมาแล้วว่า
ถ้าเกิดว่ารับลมรับแสงรับอะไรด้านไหนอย่างนี้
มันจะรับสภาพกับน้ำฝนหรือว่าแดดอะไรทุกอย่างได้หรือเปล่านะ
ก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะก็เคลียร์กันไปละกันค่ะ